คุณผู้ชมครับชาวหัวหินนั้นได้จัดพิธีร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
โดยจัดกิจกรรมที่ชื่อว่าจุดเทียนและร้องเพลงพระราชนิพนธ์ที่หน้าบ้านพ่อวังไกลกังวล
ติดตามบรรยากาศล่าสุดกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ขณะที่ประชาชนชาวหัวหินก็ได้ทยอยเดินทางมาร่วมกิจกรรมนี้กันเป็นจำนวนมากค่ะ ทุกท่านถ้าจะมาร่วมประกอบพิธีทางตะวันออกนะคะ ประชาชนจำนวนมากร่วมกันจุดเทียนพร้อมกับยืนสงบนิ่งแสดงความอาลัยก่อนพร้อมใจการเปล่งเสียงร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงพระราชนิพนธ์ด้วยน้ำเสียงที่ดังกึกก้องค่ะไปทั่วบริเวณด้านหน้าพระราชวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ภูมิพลอดุลยเดชด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่ทรงมีต่อชาวหัวหินตลอดมา
โดยกิจกรรมในครั้งนี้มีนายนพรวุฒิกุล
นายกเทศมนตรีเมืองหัวหินเป็นประธานในพิธี
นำจุดเทียนเบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
พร้อมกล่าวว่ากิจกรรม นี้จัด ขึ้นเพื่อ ต้องการให้ชาว หัวหินยเดชเป็นเวลาหนึ่งนาทีค่ะ
เห็นความสำคัญของเพลงพระราชนิพนธ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ชีวิต เพลงไกลกังวลที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
พันชูบัวอายุ เจ็ดสิบสอง ปี ชาวหัวหินที่เคยได้มีโอกาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ที่น่าวางไกลกังวลถึงสองครั้ง ก็รู้สึกดีใจที่ได้มาร่วมร้องเพลงพระราชนิพนธ์ในครั้งนี้ค่ะ
รู้ค่ะแล้วก็ถึงมา อยากเห็นประชาชนที่ว่าเขารักเหมือนเราไหมเรารักเหมือนเขาไหม
พอดีเขาก็รักเหมือนเราเหมือนกันค่ะเขารักเราก็รัก รักแต่เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะเนาะ
นอกจากนี้เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ ประชาชนจิตอาสาก็ได้นำอาหารเครื่องดื่มมาแจกจ่ายให้กับประชาชนที่มาร่วมงานตั้งแต่ช่วงเย็นนะคะ
เพื่อให้ได้รับประทานอาหารฟรีกันด้วยค่ะ
แล้วก็เป็นการแสดงความอาลัยด้วยสำนึกใน
พระมหากรุณาธิคุณนั่นเองค่ะ
สำหรับกิจกรรมร้องเพลงพระราชนิพนธ์

ประชาชนก็สามารถมาร่วมงานได้ทุกวัน
ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
ระวีการแก้วิจิตรรายงานจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ